มีคดีหนึ่งน่าสนใจค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
ต้องเท้าความก่อนคดีนี้เนี่ยมันต้องแยกออกเป็นสองเรื่อง
คดีนี้เป็นเหตุการณ์ที่มีคนตายสองคนถูกยิงตายนะคะในพื้นที่สอนอสายไหม
ผู้ต้องหามีสองคนชื่อว่านายซิ่งกับนายเอ็ม
ถูกตำรวจสนสายไหมซ้อมทำร้ายบังคับให้รับสารภาพ
ว่าเป็นคนยิงคนตายสองศพเนี่ยค่ะคุณแม่เขายืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจน
เอ็มบอกว่าตัวเองไม่ได้ไปร่วมยิงอะไรกับเขาเลยเพียงแต่ว่าเห็นในซิ่ง
เมาอยู่เป็นห่วงจะขับรถไปส่ง
จนทำให้ทางตำรวจสนสายไหมเนี่ยเขาต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าว
เขายืนยันว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าในเอ็มเป็นคนขับรถแล้วก็ในซิ่งนั่งอยู่ด้วย
เอ็มลงจากรถไปดูร่างของผู้เสียชีวิตด้วย
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ซ้อมในเอ็มมีภาพถ่ายตอนทำบันทึกทำประวัติเนี่ย
ร่างกายของนายเอ็มก็ไม่ได้มีบาดแผลมีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไร
อันนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่ในเอ็มกับคุณแม่ยังคงร้องขอความเป็นธรรมอยู่
ยังต่อสู้อยู่ยืนยันว่าเอ็มเนี่ยไม่ได้ทำอะไร
ถูกตำรวจซ้อมให้รับสารภาพ
ส่วนผู้ต้องหาอีกคนนึงชื่อว่าในซิ่ง
ซิ่งเนี่ยตอนแรกตำรวจบอกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนยิง
ซิ่งพยายามจะมอบตัวแต่สุดท้ายเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
จะมอบตัวอยู่แล้วคลุ้มคลั่งเอามีดแทงตัวเอง
แล้วก็กระโดดลงน้ำพอกระโดดตามลงไปเสียชีวิตแล้วค่ะ

ทีนี้นายเอ็มก็เลยบอกว่าทำไงล่ะมีในซิ่งคนเดียวเนี่ยที่จะบอกตำรวจได้ว่า
เอ็มเกี่ยวด้วยหรือเปล่าเอ็มไปยิงอะไรกับเขาด้วยหรือเปล่า
เพราะทั้งคู่คือผู้ต้องหาที่ถูกสารออกหมายจับ

ถูกทีนี้ในซิ่งตายค่ะ
ทางครอบครัวก็มีการทำพิธีทางศาสนานะคะให้กับในซิ่ง
ปรากฏว่ามันก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นคุณภาคภูมิ อยู่ดีๆมีผู้หญิงคนหนึ่งร้องแล้วก็พูดจาเหมือนกับตัวเองเนี่ยชื่อว่าในซิ่ง เหมือนกับวิญญาณของในซิ่งเข้าสิงอะค่ะ ใช่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ ทำไมฮะ อืม ระหว่างงานศพ
เนี่ยค่ะเสียงอาจจะฟังไม่ชัดแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็พยายามจะร้อง
แล้วก็เหมือนกับพูดว่าตัวเองคือในซิ่งที่ตายไป
เนี่ยค่ะในซิ่งชื่อว่านายเอกชัยยิน
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดียิงคนตายที่มีคนตายไปสองศพ
เนี่ยก็ผู้หญิงคนนี้ร้องไห้ฟูมฟายใหญ่เลย
คนที่อยู่ในงานศพก็ตกใจก็เรียกพ่อเรียกแม่มาดู
ก็กอดพ่อกอดลูกเนี่ยค่ะคนก็ปลอบใจกันใหญ่เลย
ก็พยายามบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวดูแลทางบ้านให้เอง
แม่ก็ลูบหัวบอกไม่ต้องห่วงนะลูบหัวไปเรื่อย
ไปเรื่อยก็หยุดร้องแล้วก็สลบไป
นี่เลยเหมือนเป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นทุกคนก็เลยเชื่อว่า
เป็นวิญญาณของนายซิ่งหรือนายเอกชัยมาเข้าสิง
เพราะเป็นห่วงคนทางบ้านหรือเปล่า
พอแม่มาลูบหัวแม่บอกว่าไปดีนะลูกไม่ต้องห่วง
แล้วสลบเลย สลบเงียบไปเลยหยุดร้องเลยเนี่ยค่ะ ครับ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปคุยกับคุณแม่ของในซิ่งนะคะ
นางสมจิตชื่นนรงค์ แม่บอกว่าในซิ่งเนี่ยก่อนที่จะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ก็บอกกับแม่ว่าจะมอบตัวนะแต่บ่นว่าเครียดเรื่องคดี
ทะเลาะวิวาสจนยิงคนตาย ในซิ่งไปกราบเท้าพ่อ ครับ
หอมแก้มแม่แล้วก็พูดทิ้งท้ายเหมือนเป็นลางเอาไว้
แม่ดูแลตัวเองดีนะถ้าวันหนึ่งเนี่ยซิ่งไม่อยู่แล้ว
แล้วชาวบ้านก็เห็นว่าในซิ่งเนี่ยถือมีดแทงตัวเองอะ แทงตัวเองอยู่ในพุ่มไม้มุมมืดอะค่ะแทงเสร็จปุ๊บกระโดดลงน้ำเนี่ย
แล้วก็เสียชีวิตนะคะแม่ก็ยืนยันว่าลูกเป็นคนดีขี้สงสาร
ส่วนเรื่องคดีทะเลาะวิวาสในซิ่งก็ยอมรับผิด
ก็ตั้งใจจะมอบตัวอยู่แล้วจริงก็ก่อนจะมอบตัว
ก็ตกลงกันแล้วว่าจะมอบตัวแต่สุดท้ายไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
ลุ้มคลั่งแทงตัวเองแล้วก็ฆ่าตัวตายแบบนี้

กระโดดคลองกลางดึกนะแถวสายไหม
พอลงไปช่วยเนี่ยคือเสียชีวิตไปแล้ว
ถ้าผมไม่อยู่แล้วแม่เลี้ยงตัวเองให้ดีแบบดูแลตัวเองให้ดี
แล้วเขาก็เข้าไปกราบเท้าพ่อเขา
เขาก็เดินไปเดินมาเหมือนเขาเครียดนะ
แต่เขาบอกผมจะมามอบตัวให้ตำรวจ
แม่ช่วยให้ใครโทรไปแจ้งทีให้ตำรวจมา

เดินไปเดินมาหลายรอบห้าหกรอบได้
เขาก็เลยหายไปตรงมืดน่ะ
เขาก็มีมีดไปเขาก็ไปทำตัวเอง
แล้วเขาก็พอทำเสร็จเขากระโดดลงน้ำเลย

ทีนี้เรื่องคดีก็ต้องแยกเป็นสองเรื่อง
เป็นกรณีในเอ็มกับกรณีในซิ่ง

สนบางเขนก็จะทำคดีเกี่ยวกับในซิ่ง
ที่ทำร้ายร่างกายตัวเองแล้วก็กระโดดน้ำตายเนี่ยนะคะ
ส่วนที่สองก็คือพื้นที่สอนอสายไหม
ก็คือจะดูแลเรื่องคดีตามหมายจับ
ที่มีคนตายไปสองคนถูกยิงเนี่ยค่ะ
ก็จะสารต่อเรื่องของในเอ็มด้วยที่ในเอ็มออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
หลังจากในซิ่งถูกออกไหมจับเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายน
ก็หนีไปแต่ไม่ได้หนีไปไหนไกลอะค่ะก็วนเวียนอยู่แถวแถวบ้านนั่นแหละ
จนเมื่อคืนนี้กลับมาบ้านตั้งใจจะมอบ
ตัวเพราะสำนึกผิดที่ยิงคนตายไปสองคน ก็จะให้พ่อกับแม่นี่แหละพาไป
มอบตัวที่สอนอสายไหมครับแต่อยู่ดีดีก็คลุ้มคลั่งอะ
คุณภาคภูมิ รบเร้าให้แม่หาเบอร์โทรตำรวจสอนอสายไหมให้มารับตัวหน่อย
อ่า สุดท้ายก็คลุ้มคลั่งจนเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้อะ
วิ่งหนีออกจากบ้านไปมีมีดไปด้วยเล่มหนึ่งแทงตัวเป็นสิบสิบครั้งเลยนะคะ
แทงตัวเองอะ แล้วก็ตะโกนบอกว่าผมจะมอบตัวกับตำรวจยอมแล้วยอมแล้วมอบตัวแล้ว
แล้วก็กระโดดลงน้ำไป เนี่ยพอเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือก็เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ ครับ
ทีนี้ก็ต้องส่งสำนวนการเสียชีวิตไปให้สอนอสายไหมด้วยนะคะเพื่อไปรวมกับสำนวนคดีฆ่าคนตายที่ยิงคนตายไปสองคนก่อนหน้านี้
ส่วนคดีฆ่าตัวตายของนายซิ่งหรือนายเอกชัยที่สนบางเขนก็ต้อง ให้สรุปกันไปนะครับ ไม่
ชนะสูตรกันว่าเออมันมีสาเหตุอะไรทำให้คลั่งขนาดนี้ได้นะ
แต่ไอ้คดีร่วมกันฆ่าคนตายที่อยู่ในพื้นที่สอนอสายไหมนี่นะ ทีนี้มันก็ไปลำบากถึงเพื่อนร่วมคดีไง
ในเอ็มนี่ไง เพราะว่าวันนี้นางองุ่นพุ่มราตรีแม่ของนายเอ็ม
กับตัวนายเอ็มที่ชื่อจริงก็คือนายพงศธรพุ่มราตรีนะครับก็มาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนนะฮะ
ร้องขอความเป็นธรรมกรณีที่นายเอ็มถูกตำรวจซ้อมและยัดข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
อ่าแล้วก็พาสื่อมวลชนไปดูจุดเกิดเหตุบอกว่าเนี่ยวันนั้นน่ะ
ยี่สิบแปด เมษายนที่ซอยกำนันถนนพหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง ย่านสายไหม
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้อ่านายเอ็มนะครับนายพงศธรเล่าว่า
วันเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์มามานั่งกินขนมกับเพื่อนในซอย
ก็นั่งกันตามปกตินี่แหละกินอะไรก็ว่ากันไปขนมขนมสักพัก
ซิ่งหรือว่านายเอกชัยที่เพิ่งฆ่าตัวตายเนี่ย ขับรถมานะครับ
ขับรถจะกลับบ้านแต่ก็เห็นว่านายเอกชัยมีอาการคล้ายกับมึนเมา
นายเอ็มบอกว่าก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขับรถไปส่งให้เอง
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะครับเพราะว่าซอยเนี่ยเป็นซอยแคบ
เกรงว่าจะไปชนข้าวของของชาวบ้านทำให้เขาเสียหาย
ระหว่างที่นายเอ็มขึ้นรถของนายซิ่งเพื่อจะขับรถให้นายซิ่ง
พอขึ้นไปอยู่บนรถแล้วนะนายเอ็มบอกนะ
ตอนกำลังจะถอยรถออกจากซอยคุณเดี๋ยวมาสอนได้ยินเสียงปืน อืม
มีเสียงปืนหลายนัดเลยดังมาจากด้านนอกท้ายรถแล้วก็หันไปดูก็พบว่า
ในซิ่งเนี่ยยิงคนตายสองคน อ่า อืม
ก็เลยลงไปดูฮะแล้วก็ยังอยู่ในที่เกิดเหตุไม่หนีไปไหนด้วย
เพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์ไงอันนี้นายเอ็มเขาบอก
เขาเชื่อว่าเขาเป็นคนบริสุทธิ์ส่วนในซิ่งก็หนีไป
อ่าเขาก็ยืนอยู่ที่นั่นแหละไม่ได้หนีไปไหนแล้วตำรวจก็มา
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็มามาตรวจสอบที่เกิดเหตุเก็บเขม่าวดินปืน
แล้วก็นำตัวในเอ็มไปสอบปากคำที่สอนอสายใหม่ก็ไปก็ไปกับตำรวจด้วยดี
เพราะตัวเองบริสุทธิ์ใจพอไปถึงสอบปากคำสักพักนึง
ก็มีตำรวจสืบสวนของสอนอสายไหม มาพาตัวของนายเอ็มไปสอบสวนที่ห้องสืบสวน
อันนี้นายเอ็มบอกนะซึ่งในห้องสืบสวนมีภูมิกับการสอนอสายไหม
มีรองภูมิกับฝ่ายปราบรามสนสายไหมและรองภูมิกับฝ่ายสืบสวนสนสายไหม
หลังจากนั้นรองภูมิกับฝ่ายสืบสวนสอบสวนก็ถามถามนายเอ็มว่า
ไอ้น้องไหนเล่ามาซิว่าคนที่ยิงเนี่ยมันหนีไปไหนยังไงอันนี้นายเอ็มบอก
เอ็มบอกก็ตอบไปว่าไม่รู้เพราะผมไม่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ผมเนี่ยเห็นแบบนี้แบบนี้ พอบอกไปอย่างนั้น
ตบเข้าที่หน้าหนึ่งครั้งจนล้มลงแล้วใช้เท้ากระทืบแล้วก็บังคับให้รับสารภาพ

อันนี้คือที่นายเอ็มเขาอ้างนะครับซึ่งนายเอ็มหรือพงศธรพุ่มราตรียอมรับว่า
ตอนนี้กังวลใจมากเพราะเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตัวเขาในขณะนี้
ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นเสียชีวิตเนี่ย
มีในซิ่งคนเดียวเท่านั้นที่จะยืนยันได้ว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไง
แล้วในซิ่งก็ตายไปแล้วฆ่าตัวตายไปแล้ว
อ่าผมสัมภาษณ์อยู่สักแป๊บนึงได้ครับ
ก็มีในตำรวจพันตำรวจยศพันตำรวจโทท่าน
หนึ่งเป็นรองภูมิกับ

อ่าปุ๊บ แล้วเขาก็ถามผมว่า
มึงจะยังไม่ยอมรับอีกเหรอว่ามึงเป็นคนพามัน

ผมไม่ได้มากับเขาผมมาของผมอยู่แล้ว
อ่าบอกอ้าวแล้วมึงแล้วมึงจะบอกว่ามึงไม่ได้มากับมันได้ยังไง
แล้วมึงก็ยืนมาในที่เกิดเหตุผมก็บอกว่าใช่ผมเป็นคน
เนื่องด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยถอยรถไปชนกระถางต้นไม้
เขาก็ตบที่ใบหน้าผมในเมื่อที่ผมปฏิเสธไปว่าผมไม่
ผมไม่ได้เป็นคนแบบว่าก่อเหตุไม่ได้มากับเขาเนี่ยเขาก็ตบที่ใบหน้าผม
ใช่ตบเลยครับใช้มือเนี่ยครับตบที่ใบหน้าผมด้านซ้าย
ผมก็ล่วงจากเก้าอี้ลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นแล้วเขาก็ใช้เท้าเขาอะกระทืบ
ที่ศีรษะผมสองครั้ง ผมนอนอยู่อย่างเงี้ยผมนอนอย่างเงี้ยใช่ครับพอเขากระทืบผมปุ๊บผมก็ยกมือกันอย่างเงี้ยเขากระทืบที่ศีรษะผมสองครั้ง แล้วเขาก็กระทืบมาที่ท้ายทอยผมอีกหนึ่งครั้งแต่ ที่มีภาพในโซเชียล
ที่แม่ผมโพสต์อะที่ผมพันแขนคือว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงแบบเฉียวใช่ตอนนั้นมันเฉียว ตอนช่วงที่เขากระทืบสายทอยผมเสร็จปุ๊บแล้วรองเท้าเขาหลุด
เท้าแตะที่เขาใส่หลุดแต่เขาหยิบขึ้นมาตีที่ศีรษะผมหนึ่งครั้ง อันนี้ในมุมของฝั่งผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหานะ ค่ะ
ตำรวจเขาก็ชี้แจงเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับฟังแม่ของในเอ็มก่อนแม่ของนายเอ็ม
บอกว่าวันเกิดเหตุไปทำบุญอยู่ต่างจังหวัด
ระหว่างนั้นลูกชายก็โทรมาบอกว่าถูกตำรวจจับ
เหตุการณ์ยิงกันแต่ยืนยันว่าไม่ได้ทำผิดก็รีบกลับมาจากต่างจังหวัดมาหาลูก
ก็พบว่าลูกถูกทำร้ายร่างกาย พอประกันตัวได้มาในชั้นศาล
ก็พาลูกไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจ
ยัดข้อหาทำร้ายร่างกายแต่คดีไม่คืบหน้าเลยต้องมาร้องสื่อ
ทางครอบครัวขอความเป็นธรรมในสิ่งที่ยังติดใจคือ
ทำไมต้องทำร้ายร่างกายลูกชายและยัดเยียดข้อหานักทั้งที่ไม่ได้เป็นคนทำผิด
การกระทำที่เขาทำกับลูกหนูเนี่ยคือมันไม่ใช่นะคะ
แล้วถามว่าคนถ้าทำผิดจริงเขาจะหนีไหม
ถ้าทำผิดจริงเขาต้องหนีไปแล้วเขาไม่ไปให้การคุณที่ที่อย่างนั้น
และการกระทำที่ลูกหนูได้รับคืออะไร
ก็คือการที่ยัดเยียดข้อหาให้ลูกหนูกับการทำร้ายร่างกายลูก
ค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณแม่
ใช่ค่ะหนูขอความเป็นธรรม
เดี๋ยวฟังข้อมูลจากอีกคนนึงค่ะในท็อปค่ะ
ชุษณะโชธพรมนะคะอายุยี่สิบสี่ปี
ท็อปเนี่ยเป็นคนที่นั่งอยู่กับนายเอ็มที่ร้าน
ก่อนจะเกิดเหตุนี่ในท็อปบอกว่านั่งอยู่ที่ร้านกันนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าเอ็มเนี่ยขับรถมาคนเดียว
แล้วก็เอ็มบอกว่าจะขอไปส่งในซิ่ง
เพราะในซิ่งเมากลัวกลับไม่ได้
หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนก็เลยหลบเข้าไปในร้าน

เอ็มยังวิ่งกลับมาบอกตัวเองเลยว่าเนี่ย

ว่าเอ็มไม่ได้มากับในซิ่งคนที่ยิงจริงค่ะ มาคนเดียวครับ ใช่ยืนยันครับไม่ได้มาด้วยกันแน่นอน ก็ผมก็นั่ง
ล่นของผมเนี่ยเขาก็จะถามกันว่าเฮ้ยพี่พี่มากับรถอะไร พี่กลับไง เดี๋ยวผมเดินไปส่งพี่เมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูด
พูดทำนองแบบเนี้ยผมก็ไม่ได้ตั้งใจฟังว่าจับประโยคว่าเขาพูดยังไงมั่ง มันไม่ผมเขาบริสุทธิ์อะพี่เขาหวังดีอะ